พิธีรำคล้องหงใช้รำในวันศุกร์
การรำคล้องหงเป็นการรำแก้บนหรือชาวใต้เรียกว่าแก้มะเหรย
จากนั้นจะมีบทร้องให้เปลี่ยนคำสัมผัสไปเรื่อยดังนี้